เฮ้ยเรารู้จักคุณน่ะ นี่

พุทธเป็นสะโพกเว้นพ้นเป็นสะพัด
แฮ่ และน้องเออ

เอ้ยเอาน้ำปลาไปกินไหม โอ้ มึงออกไปซะไป
ไปเฮ้ยไป กูจะขายของออกไปซะไป บอลบอลบอล

สวัสดีครับ อาจารย์ เฮ้ยอ้าว

ไอ้น้องคนนี้แหละที่มันบอกว่าจะมาให้พวกเราสอนให้เล่นตลก
อย่าเป็นตลกมุกแรกเอาไปเลยเอาแบบนี้ด้วย
มันมาแล้วก็ให้มันซะหน่อย นะ อ่า

เอ็งทำงี้นะ มันจะปลาแล้ว ทำตามพี่
เขาบอกสิ ชอบชอบ เอาดิ ยกผัก

ข้างซ้าย ไงครับเฮ้ย ไอ้น้องครับมุกนี้หากินได้ทั่วประเทศ ขอบคุณมากครับอาจารย์ ขอบคุณครับตะลึงตะลึงตะลึง ที่ให้ อยากเรียนเหรอพี่ตีอยากเรียนเหรออยากเรียนปะเนี่ย
มันทำไงอะ เออ
ไม่ได้ พี่ลองเดินไปหาเขาทีฮะเขาทำไงไม่รู้พี่ลองเรียนดู
ไม่เอาไม่เล่นตลกมันเหนื่อย อ้าว อยากเล่น เป่าอะไรอะ เห็นเขาเป่าเขาเป่ากระหม่อมเป่า เอาบอกไปเลยเป่าพวกของเข้าพวกครู ดู ตอนแรกทำเป็นไหมทำเป็นไหมทำปกติ เอาดูดิดูดิเอาเป่าเป่าเขาดิ

ป่ายกมือไม่ขึ้น อืม เหรอ ไหน มันไม่ได้อะ ไม่ได้เราต้องเป่า
เออ ไม่น่า ครับผม เออ เฮ้ยข้าหลับทดสอบผมเถอะ มานี่มานี่ รู้
ไหมตลกนี่มาจากไหน เออตลก มาจากไหน บอกน้องมาไปตลกมาจากไหน ตลกเหรอ คุณ คุณไม่รู้เหรอโอ้โถนี่

งานฉลองให้ตลาดให้กับยายตลับ เออ

จุกมีแต่จอบ เจ๊จีโมโหก็เลยเอาจอบพันหัวไอ้จืดไปเจ็ดจึกไอ้จืด

เรื่องก็เลยจบ ไอ้น้อง มึงออกจาก

ไม่ตลก นี่ง่ายๆเลยฉันละสิ
ไปไหม ฉันละสิ อะไรนะ ฉันน่ะสิ
ฉันละสิ พระฉันละสิ เออ ไม่ใช่ดี ฉันละสิ ฉันละสิ

เอาสักหน่อยฮะสักหน่อยฮะ เคยเป็นนักมวย

ขัง ใครจะเป็นเศรษฐี

ต้องเหลไว้ ใครอยากเป็นเศรษฐี

สอนให้น้องมันน้องไม่อยากเป็นตลก โทษโทษโทษ พี่ร้อง เดี๋ยวผมป้าโทษโทษให้ โทษโทษโทษ อะ โอ้โห ได้ เอามามาทางนี้มาทางนี้ไอ้หนู
มาอยู่แถวนี้ อ๋ออ๋ออ๋ออ๋อน้องเอ๋
โทนโทนโทนโทนโทนปะปะปะโทนโทนโทนโทน
สิบนิ้วพนมละกาบผมวัน
เอ่ออัลบั้มนี้

โทนโทนอย่างเดียวเลยเหรอครับ บอล พี่ได้เนื้อแค่นี้ ทำไมอะ ฮะ ตั้งตั้งแต่สายัน
ตายพี่ก็ไม่ได้เล่นมุกนี้เลย พี่กลับบ้านแล้ว อะไรนะ
กลับบ้านแล้ว เอาอีกแล้ว เอางี้ดีกว่า พูดตามผม พูดตามผม พูดตาม
นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย นี่กี่นิ้ว กี่นิ้ว นิ้วนางนิ้วก้อย นี่กี่นิ้ว กี่นิ้ว
พี่กลับบ้านแล้ว
นี่ถามดีๆ พอแล้วพอแล้ว
ให้เลิก แน่ ไอ้ตี เลิก แน่ ไอ้ตีไอ้ไอ้ตี ไอ้ตียังไอ้ตีอยู่
พี่คะตอนนี้ค่ะ
ทางไทยรัฐเขาโทรมาถาม ว่า

ฝากไปยังไทยรัฐด้วยนะครับ